ที่โคราชคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาเขาสงสัย
สงสัยผู้ชายคนนึงว่าจะก่อคดีอุกชะกันอะไรหรือเปล่า
ทีนี้จะตรวจปัสสาวะแล้วก็มีการจับใส่กุญแจมือเอาไว้
ทีนี้ผลการตรวจออกมาอ้าวมันไม่มีอะไรผิดปกติ
เขาเขา เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยตำรวจจับผิดคน ไม่ได้ทำอะไร
เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าตำรวจจับผิดคน
ตำรวจทำยังไง ดูค่ะ ครับ

ถึงตีสี่ตำรวจไม่ได้กลับไปก่อนลูกเมีย
ตายเนี่ยกรรมเวร
เนี่ย กรรมของเวร

เพราะกูไม่ผิดก็ต้องปล่อยกูกุญแจหัก
ดูดิ มึงเชื่อไหมดูดูตำรวจดิสงสารไหม เออ กำ

มันเป็นมันเป็นแอคซิตคอมมาก

แล้วคุณตำรวจกำลังทำอะไรอยู่

ใส่กุญแจมือเรียบร้อยแต่ทำไมถึงต้องเลื่อยคุณ
ก็นี่ไงคือทีแรกตำรวจเขาไปคุมตัวผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้
ได้ในหมู่บ้านพื้นที่อำเภอลำธเมนชัย

คือไปเจอกลุ่มหลายคนแหละว่ากลุ่มนี้ต้องสงสัย
ตำรวจเขาก็จะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ส่วนคนเสื้อสีแดงคนนี้เจ้าหน้าที่เขาสงสัยไงว่า
อ๊ะไปก่อคดีอุกชะกันอะไรหรือเปล่าเลยโดนจับไว้ก่อนเลย
ใส่กุญแจมือพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
ทีนี้ตอนจับกลุ่มเนี่ยผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้เขาก็โวยวาย
อะไรอะคุณตำรวจมาใช้กำลังกับพวกผมได้ไง
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดคุณตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็บอกว่าอ้าวคุณตำรวจไปตรวจสอบก่อนนะ

ใช่ หลังจากนั้นเขาก็มีการคุมตัวมาที่โรงพัก
สุดท้ายพอมาถึงโรงพักคุณผู้ชมก็ตรวจสอบแบบละเอียดเลย
ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อสีแดงตรวจปัสสาวะเขา
ปัสสาวะเขาก็ปกติแล้วตรวจพบอะไรอย่างอื่นไหม
ที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายไม่มีค่ะก็คือการจับผิดตัวนั่นเอง

คือตำรวจเขาก็จะเอากุญแจไขกุญแจมือเพื่อปล่อยตัว
แต่ปรากฏว่าลูกกุญแจมันหัก
มันหักคารูกุญแจมือเลยอะ
แล้วรูมันเล็กตี๊ดเดียวคุณสืบสกุล

นี่ไงเลยต้องเอาเลื่อยมาเนี่ยค่อยเลื่อยกุญแจมือออกให้
แล้วเอาจริงภาพมันเบลอแต่ว่าดิฉันดูคลิปเต็มแล้ว
ถ้าเกิดภาพชัดตำรวจเขาจะยิ้มแบบ เขินอะกรรมของเวร
ยิ้มมุมปากเออเออเออแล้วพูดอะไรไม่ออก
แล้วดูดิเลื่อยอยู่สองชั่วโมงอะค่ะ
ทีนี้คนที่เขาโพสต์คลิปเนี่ยคือเขาก็บอกว่า
ก่อนทำทำไมไม่คิดผมแค่ประชาชนธรรมดาคนนึง

แต่พอแชร์ไปในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
แล้วก็บางคนก็แบบก็มองเป็นเรื่องขำมองเป็นเรื่องตลก
คนก็อดขำไม่ได้เรื่องของยุทธวิธีในการที่จะเอากุญแจมือออก
แต่ส่วนหนึ่งนะคุณสืบสกุลเขาก็มองว่า
เวลาทำแบบนี้คนที่เขาเป็นผู้เสียหายผู้ชายเสื้อสีแดงคนนั้นน่ะ
เขาจะสามารถเรียกร้องอะไรได้หรือเปล่า